หลายคนนะพยายามแทบตายกว่าจะได้ลูกสักคนหนึ่ง

เธออุ้มทารกวัยเพียงแค่เจ็ดวันนะคะ
ไปทิ้งที่ธนาคารแล้วก็เดินจากไป

ภาพจากกล้องวงจรปิดจับได้

ผู้หญิงคนนี้เดินมาคนเดียวนะคะ

ซึ่งเป็นด้านหลังธนาคารค่ะ

ลักษณะเนี่ยเป็นผู้หญิงสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ

ด้านหลังสกรีนหมายเลขแปดสิบ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ใกล้หาดป่าตอง

ร้องไห้หิวนมเสียงดังก็เลยมีคนได้ยิน

สภาพของเด็กเป็นทารกเพศชาย
อายุเจ็ดวันผิวสีแทน
จมูกโด่งผมดกดำสายสดือยังติดอยู่เลยนะคะ

มีขวดนมหนึ่งขวดแล้วน้องอยู่ในกระเป๋า
ฮิ้วสีดำที่ด้านข้างเขียนภาษาอังกฤษว่า

คืออาจจะไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่มันก็ย้อนแย้งอะนะ

เป็นถุงสีดำ

มีเด็กอยู่ในนั้น

จ้ะ ค่ะ ผิวไม่ไม่ ยังไม่หลุดเลย ขาว

ไม่ไม่ทราบแต่จมูกโด่งอะค่ะ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ก็เอานมขวดที่อยู่ในกระเป๋าไว้ให้น้องดื่ม
แล้วก็พาส่งที่โรงพยาบาลป่าตองตอนนี้เด็กปลอดภัยแล้วนะคะ

ตำรวจไปย้อนเช็คประวัติการคลอดบุตรย้อนหลังเจ็ดวัน
พบว่ามีแค่แม่รายเดียวที่พักอาศัยในอำเภอกระทู้
คลอดลูกที่โรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตค่ะ
ตอนนี้กำลังตรวจสอบภาพจากวงจรปิดในหลายจุด
หาเส้นทางที่แม่เดินมาวางลูกแล้วก็หลบหนีไป
เบื้องต้นคิดว่าไม่นานน่าจะตามตัวแม่เจอนะคะ
ก็ต้องถูกนำตัวมาดำเนินคดีทางกฎหมายนะ
เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมันผิดกฎหมาย
แล้วถ้าเกิดเด็กเสียชีวิตเนี่ยเด็กถือว่าเป็นมนุษย์แล้วนะคะ